ช่วงนี้มีฝนตกลงมาแทบทุกพื้นที่ของไทยนะครับ
ก็ทำให้ถนนเปียกลื่นนำมาซึ่งอุบัติเหตุหลายที่ด้วยกัน
อย่างเช่นที่นครราชศรีมาวันนี้

พุ่งตกลงไปที่ร่องกลางถนน

พุ่งชนรถบรรทุกหกล้ออย่างจัง
จนทำให้ทีมกู้ภัยเสียชีวิตไปหนึ่งคน

กู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมา
เข้าช่วยเหลือผู้โดยสารกว่า สามสิบ ชีวิต
ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ภายในรถทัวร์โดยสาร
หลังเสียหลักพุ่งตกลงไปในร่องกลางถนนทางหลวงหมายเลข สองสี่
ในพื้นที่อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
โชคดีที่ไม่มีผู้ใดเสียชีวิต
จากการตรวจสอบพบว่ารถทัวร์คันนี้เป็นของบริษัทกิจการทัวร์
กำลังนำผู้โดยสารจากจังหวัดศรีสะเกษมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
คนขับรถทัวร์โดยสารระบุว่าก่อนเกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุจู่ก็มีลมกันโชกอย่างแรงปะทะกับตัวรถ
ทำให้เสียหลักพลิกคว่ำและตกลงไปในร่องกลางถนน
สร้างความงุนงงให้กับคนขับรถทัวร์เป็นอย่างมาก
เพราะขับรถมาด้วยความเร็วเพียง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น
แต่ขณะเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบในจุดเกิดเหตุ

ห่างจากจุดที่รถทัวร์โดยสารพลิกคว่ำประมาณ ห้าร้อย เมตร
เมื่อรถของกู้ภัยฮุกสามหนึ่งที่ขับมาด้วยความเร็ว

พุ่งชนท้ายรถบรรทุกหกล้ออย่างจัง
ทำให้ด้านหน้ารถกู้ภัยเสียหายอย่างหนัก

ต้องเร่งใช้เครื่องมือตัดทางช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสองคน
นำส่งโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วน
แต่นางสาวมาริสาวิไลกรวดอายุ ยี่สิบสอง ปี
หนึ่งในอาสากู้ภัยที่ได้รับบาดเจ็บ

ส่วนคลิปนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพ

แต่จู่รถบรรทุกหกล้อที่ขับมาบนถนนด้วยความเร็ว
เสียหลักพุ่งชนป้ายข้างทางและต้นไม้อย่างจัง
หลังเกิดเหตุกู้ชีพคุณธรรมเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ที่ติดอยู่ภายในห้องผู้โดยสารรถบรรทุกหกล้อสามคน

โดยลูกสาวอายุห้าขวบได้รับบาดเจ็บที่เท้าด้านขวา

จุดเกิดเหตุคือบริเวณทางเบี่ยงแยกดงอู่พึ่ง
เลี่ยงเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
คนขับรถบรรทุกที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเปิดเผยว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังพาภรรยากับลูกกลับบ้านที่จังหวัดอำนาจเจริญ
แต่ระหว่างทางมีฝนตกลงมาทำให้ถนนลื่น
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถเกิดเสียหลักพุ่งลงข้างทาง
ปิดท้ายด้วยความคืบหน้าคดีหญิงวัย สี่สิบ ปี
ถูกสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตปาดคอเสียชีวิต
ขณะขี่รถจักรยานยนต์บนถนนในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
แม้ครอบครัวจะทำพิธีชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตไปแล้ว
แต่ตำรวจยังอยู่ระหว่างสอบสวนเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้อง
ล่าสุดบริษัทเจ้าของสายสัญญาณอินเทอร์เน็ต
เตรียมส่งตัวแทนเข้าพบพนักงานสอบสวนสพเมืองขอนแก่น

กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึง
แก่ความตายในวันที่ สาม พฤษภาคมนี้
ท่ามกลางกระแสกดดันการทำงานของพนักงานสอบสวนว่าล่าช้าเกินไปหรือไม่

และอยู่ระหว่างติดตามตัวคนขับรถบรรทุกสิบล้อ
ที่ปรากฏในคลิปในช่วงก่อนเกิดเหตุมาสอบปากคำ
แม้ว่าคดีนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวน
แต่หากทำให้สายสัญญาณสื่อสารต่าง
ที่ระยงระยางตามเสาไฟฟ้าจนกลายเป็นภาพชินตา
เป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่านี้คงจะเป็นเรื่องดีไม่น้อย
เพียงแต่ป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
แต่ยังสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้เกิดขึ้นอีกด้วย